คุณผู้ชมครับทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งนะครับก็จะมีขบวนการที่เอาวิชามารมาใช้ครับในการตัดขาคู่แข่งโดยเฉพาะคู่ต่อสู้สำคัญ
วิชามานเหล่านี้ไม่ได้เพิ่งมีแต่มีมานานแล้วเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย แล้วเขาว่ากันว่ามันมีหลายกระบวนค่าครับในการนำมาใช้ตัดขาคู่แข่ง
และเลือกตั้งครั้งนี้ก็อาจจะมีการใช้วิชามารเหล่านี้เช่นกันจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
วิชามานการเมืองตำรายุทธที่ทุกค่ายสำนักมักจะแอบฝึกปรือไว้เพื่อนำมาใช้ในการเลือกตั้ง
สู้ด้วยนโยบายไม่ได้ก็ต้องงัดกระบวนท่านี้ออกมาเล่นงานฝ่ายตรงข้าม
การโกหกการใส่ร้ายป้ายสีคู่แข่งถือว่าเป็นท่าไม้ตายของเพลงยุทธชุดนี้
เมื่อวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีของโลกเปลี่ยนวิชามานก็ต้องปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัย
เมื่ออยู่ในยุคโซเชียลแอปพลิเคชันต่างจึงกลายมาเป็นช่องทางหลักในการปล่อยวิชามารออกมาสู่สังคม
ด้วยการสร้างเฟคนิวและส่งเข้ากลุ่มไลน์ต่างเพื่อตัดแต้มพักคู่แข่ง
พักไหนที่คะแนนเสียงโตวันโตคืนก็จะถูกวิชามานเล่นงานมากที่สุด

ข่าวปลอมสารพัดจึงถูกปล่อยเป็นโคมลอยเต็มท้องฟ้าอย่างกับเทศกาลยี่เป็ง
ตอนนี้เราได้ยินมากมายเหลือเกินในโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็ที่สำคัญใน ไลน์ กรุ๊ปนะครับ
นั่นก็คือก้าวไกลเองเราไม่มีนโยบายในการตัดลดบำเหน็จบำนาญข้าราชการครับ
มีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะครับว่างบบำเหน็จบำนาญข้าราชการเป็นงบช้างป่วย
ที่พรรคก้าวไกลตั้งใจจะตัดลดหรือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
หากได้เป็นรัฐบาลหรือเป็นนายกรัฐมนตรีจะตัดลดงบประมาณบำเหน็จบำนาญ
นั่นเป็นข้อความที่ไม่เป็นความจริงนะครับ
การเล่นงานคู่แข่งด้วยวิชามันเช่นนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้น
แต่เกิดมาทุกยุคทุกสมัย
และเคล็ดวิชานี้ก็มีอยู่ด้วยกันห้ากระบวนท่า
กระบวนท่าแรกปล่อยข่าวลวงใส่ร้ายสร้างข่าวปลอม
ส่งผลต่อการตัดสินใจในการลงคะแนน
กระบวนท่าที่สองทำลายป้ายหาเสียงทั้งกรีดหน้าเจาะตามหรือแม้แต่เขียนคำหยาบ
กระบวนท่าที่สามซื้อหัวคะแนนคู่แข่งใช้อิทธิพลข่มขู่
กระบวนท่าที่สี่ติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐทั้งแบบรายหัวและยกหน่วย
และกระบวนท่าที่ห้าใช้อำนาจทางการเมืองหาประโยชน์
พักไหนที่เจอวิชามานแบบนี้เข้าไปจะทำเป็นพระอิฐพระปูนไม่รู้ร้อนรู้หนาวก็คงไม่ได้
จำต้องหาวิธีการตอบโต้ ที่สำคัญกกตซึ่งเป็นเสมือนผู้คุมกฎในการแข่งขัน
ต้องจัดการให้เด็ดขาดกับพวกที่ชอบชกใต้เข็มขัด
เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน